หนึ่งนะเธอตกเป็นผู้เสียหายเธอบอกว่าถูก

คนที่มาหลอกเธอปรากฏบัญชีนั้นก็ถูกหลอกให้เปิด

ผู้เสียหายเป็นฝั่งที่กำลังถ่ายคลิปนี้อยู่นะ

คนที่ใส่ผ้าคลุมกับผู้หญิงที่ใส่เสื้อดำคนนี้

ใครโดนหลอกให้เปิดบัญชี

หลุดออกมา บอกว่าเอ้านี่ไงที่ให้เปิดบัญชีเนี่ย ค่ะ

แต่สุดท้ายผู้หญิงคนที่ใส่เสื้อเหลืองคาดดำเนี่ย

เธอบอกว่าเธอโอนเงินไปให้ในบัญชี

แล้วผู้หญิงเสื้อดำก็เลยพามาเจอผู้หญิงที่ใส่เสื้อคลุม

เอาสมุดบัญชีที่จ้างให้เปิดไปใช้งาน
แต่ผู้หญิงใส่เสื้อคลุมก็โยงไปถึงอีกคนนู้น

เหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผยโดยเพจอยากดัง
ผู้เสียหายคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองคาดดำเนี่ย
คือนางสาววันนาเพชรจันทร์อายุสามสิบปี

อ้างว่าเป็นพนักงานของแอปขายสินค้าชื่อดัง

ดซื้อสินค้าแบบหลอกหน่อย

โดยจะได้ค่าตอบแทนค่าเปอร์เซ็นต์ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้า

เธอก็เลยเออเชื่อใจก็เลยลองลองกดซื้อสินค้า
ถ้าซื้อ สองร้อย บาทจะได้ผลตอบแทน สองร้อยยี่สิบ บาท
ทีนี้เธอก็โอนเงินไปให้ก่อนสองร้อยบาท

จากนั้นก็กดซื้อสินค้าเพิ่มอีก ห้า ครั้ง สมมติพันหนึ่งอาจจะได้พันห้าอะไรเงี้ยก็อาจจะได้เป็นผลกำไร ท้ายที่สุดนะครั้งสุดท้ายเธอ
แต่ทีนี้ครับไม่ได้เงินคืนไม่ได้ผลกำไรไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเลยสักบาท
เธอก็บอกอ้าวตายแล้วสงสัยจะโดนหลอก
ก็เลยติดต่อไปยังคนที่ทักมาให้เธอลงทุน
ปรากฏคนที่ให้เธอลงทุนบอกว่า
ถึงจะได้เงินกำไรเงินเปอร์เซ็นต์กลับคืนไปด้วยพร้อมเงินลงทุน

เธอก็เลยโอนไปอีก ห้าพัน บาท รวมแล้วเป็น หนึ่งหมื่น บาท

บาทไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมาเลยแม้แต่เงินต้นของเธอ

ค้นหาชื่อเจ้าของบัญชีที่เธอโอนเงินไป
กระทั่งมารู้ว่าเจ้าของบัญชีเป็นเมื่อกี้ไงผู้หญิงเสื้อดำในคลิป
เธอก็เลยตามไปหาผู้หญิงเสื้อดำในคลิป
ปรากฏผู้หญิงเสื้อดำก็บอกว่าไม่ได้เป็นคนหลอก
นี่ต้องมาหาผู้หญิงเสื้อคลุม

แต่สุดท้ายเรื่องถึงตำรวจตำรวจก็ต้องมีการสอบสวนอยู่ดี
ว่าตกลงใครเป็นคนผิดกันแน่
นี่ฮะผู้หญิงเสื้อดำซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีธนาคาร
ก็เล่าเหมือนกันบอกว่าเธอไปขอยืมเงินของนี่ครับ
อ้อยก็คือคนใส่เสื้อคลุมคนใส่ผ้าคลุม

แต่นางอ้อยบอกให้เธอไปเปิดบัญชี
เปิดบัญชีเงินฝากหน่อย
เดี๋ยวจะโอนเงินที่จะยืมให้พันหนึ่ง
แต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะยึดบัญชีไว้
เดี๋ยวจะเอาบัญชีมาใช้ทำธุรกรรมอะไรบางอย่าง
เอาง่ายเลยก็เหมือนกับรับจ้างเปิดบัญชีให้ตังค์พันหนึ่ง
ใช่ ส่วนเนี่ยคนที่ใส่เสื้อดำคือนางสาวทิพวรรณเนี่ยก็เลยเชื่อก็เลยไปเปิดบัญชีและเอาสมุดบัญชีให้กับ
อ้อยผู้หญิงคนที่ใส่ผ้าคลุมสุดท้ายนางอ้อยหลุดปากไงตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
บอกว่าฉันก็เอาบัญชีไปให้คนอื่นแล้ว

แต่เรื่องนี้มันยังสับสนงงงวยอยู่

ทางผู้อำกับการสพบางบัวทอง
ซึ่งเป็นสพที่ผู้เสียหายแจ้งความเอาไว้บอกว่า
ตอนนี้หลังจากรับแจ้งความตำรวจก็ทำการอายัดบัญชี
ของ นางสาวทิพวันเอาไว้แล้ว
จากนั้นได้เชิญตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นนางสาวทิพวันคนเสื้อดำ
อ้อยคนที่ใส่ผ้าคลุม
รวมถึงผู้เสียหายคนที่ใส่เสื้อเหลืองคาดดำเนี่ย
มาสอบถามทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วก็ตัวของผู้เสียหายไม่ยอมความด้วยนะ

แม้ว่าตอนแรกเหมือนจะมีการไก่เกลี่ยกันแล้ว

แต่ว่าทางผู้เสียหายบอกว่าไม่ยอม
ยังไงก็ต้องเอาผิดเพราะถือว่าคุณหลอกลวง
กลัวจะไปหลอกลวงคนอื่นอีกด้วย
นี่ข่าวนี้ก็เลยกลายเป็นว่า
เขาบอกว่าผู้เสียหายตามตามเองจนกระทั่งได้เรื่อง

คือที่ธนาคารเขาก็ติดป้ายอยู่แล้วว่า
การรับจ้างเปิดบัญชีมีความผิดตามกฎหมาย

ดังนั้นถ้าเกิดใครมาจ้างเอาเงินพันเงินหมื่นมาแลก

เอาบัญชีที่เป็นชื่อเราน่ะไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายบ้าง